การท่องเที่ยวเนี่ยถือว่าเป็นพระเอกของเศรษฐกิจไทยพอสมควร
แล้วก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะของการท่องเที่ยวไทย
ค่อนข้างที่จะมีจำนวนนักท่องเที่ยวเนี่ยหายลงไปเยอะ
แล้วก็การท่องเที่ยวยังไม่ฟื้นตัวเท่าที่ควรนะคะ

ค่ะคุณผู้ชมที่เดินทางเข้ามาไทยเนี่ยน้อยลงมาก
แล้วก็ปริมาณนักท่องเที่ยวยังไม่ตรงกับเป้าหมายที่การท่องเที่ยวเนี่ยวางไว้
เพื่อเป็นการดึงนักท่องเที่ยวกลับเข้ามาในประเทศไทย
แล้วก็เป็นการทำให้การท่องเที่ยวของไทยเนี่ยฟื้นตัวมากยิ่งขึ้น
ทีนี้ในเรื่องนี้ประชาชนจะมีความเห็นยังไง
เกี่ยวกับการกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของไทย
ติดตามได้จากรายงานจากคุณทัศนัยโคตรทองค่ะ

คุณผู้ชมอยู่กับผมทัศนัยโค้ทองครับ
คุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงเรื่องของการท่องเที่ยว
คือพระเอกครับในการนำเม็ดเงินเข้าสู่ประเทศ

การท่องเที่ยวยังไม่กลับมาฟื้นตัวเท่าที่ควร
โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจากจีนหายไปเป็นจำนวนมาก
นโยบายนี้จะเป็นผลดีมากน้อยแค่ไหน

ทางด้านของนางสาวถาปนีเกียรติภัยบูล
ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยบอกว่า

นักท่องเที่ยวจีนเดินทางเข้ามาไทยแล้วมากกว่าสองล้านหนึ่งแสนคน
อันดับที่สองรองจากมาเลเซียครับ

จะช่วยส่งเสริมให้นักท่องเที่ยวจีนเดินทางมาเที่ยวไทย
ประมาณการเอาไว้นะครับน่าจะเพิ่มขึ้นได้ประมาณสักห้าแสนถึงเจ็ดแสนคน
แล้วก็จะหนุนรายได้จากการท่องเที่ยวให้กลับมาฟื้นตัวได้
แล้วก็ช่วยเศรษฐกิจของประเทศเติบโตได้
เพิ่มขึ้นอีกประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ครับในช่วงสองเดือนสุดท้ายของปี
เพราะเป็นไฮซีซั่นด้วยอาจจะเป็นแรงส่งสำคัญเลย
ทำให้นักท่องเที่ยวจีนนะทั้งปีนี้เกินเป้าหมาย
คืออาจจะแตะห้าล้านก็ได้ขณะนี้ตอนนี้นะครับ
นำเที่ยวเองก็ต้องมีการประเมินแล้วก็ใช้เวลาอีกสักประมาณหนึ่งเดือน
เพื่อเตรียมพร้อมในการต้อนรับนักท่องเที่ยวจากจีนที่จะกลับเข้ามาในประเทศไทยครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้บรรยากาศการท่องเที่ยวที่บอกไปว่า
นักท่องเที่ยวจากจีนยังไม่ค่อยเดินทางมาสักเท่าไหร่
และเรื่องนี้ส่งผลกระทบกับผู้ประกอบการพ่อค้าแม่ค้า
ที่ต้องพึ่งนักท่องเที่ยวอย่างไร
แล้วเขาเห็นด้วยไหมกับนโยบายฟรีวีซ่าของรัฐบาล

วัดพระศรีรัตนศาสดารามราชวรมหาวิหาร
หรือวัดพระแก้วและพระบรมมหาราชวัง
เป็นจุดหมายปลายทางสำคัญที่เมื่อนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางมาถึงไทยแล้วก็ต้องไปเยี่ยมชม
แต่จากการลงพื้นที่สำรวจของทีมข่าวเศรษฐกิจพบว่า
ปริมาณนักท่องเที่ยวบางตาลงอย่างเห็นได้ชัด
และเป็นแบบนี้มาตั้งแต่ช่วงที่โควิดระบาด
โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจากจีนหายไปเป็นจำนวนมาก
แม่ค้าที่ให้บริการเช่าและขายกางเกงช้างอยู่หน้าวัดบอกว่า
นักท่องเที่ยวจีนหายไปเป็นสิบเท่าตัว

เลยต้องทั้งขายทั้งลดทั้งแจกเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวครับ
เมื่อก่อนจะเยอะเดินไปตรงไหนก็เจอแต่จีน
เดี๋ยวตอนนี้มันหายไปมีน้อยยังยังมาไม่เยอะ
ก็มาแบบปะปลาย
คือเขาแบบไม่ได้จีนแบบแผ่นดินใหญ่ตรง
บางทีเป็นอยู่ตามเวียดนามมั่ง
ตามออสเตรเลียตามอะไรจากที่ถามเขานะ
แล้วก็ถ้าเป็นแผ่นดินใหญ่เนี่ยยังมาน้อย
จากปัจจัยจากโควิดระบาดแล้ว
ข่าวลบที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัย
ของคนจีนที่ถูกนำเสนอข่าวออกไป

ที่ทำให้นักท่องเที่ยวจีนลดน้อยลง
ผู้ประกอบการจึงขอให้รัฐบาลเร่งสร้างความมั่นใจ
ด้านความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยว
คู่ไปกับนโยบายฟรีวีซ่า
สำหรับนักท่องเที่ยวจีนที่กำลังจะประกาศใช้
แล้วการที่รัฐบาลเขาจะใช้นโยบายฟรีวีซ่า
เพื่อดึงคนจีนหรือว่านักท่องเที่ยวกลับเข้ามา
เราคิดว่ามันจะได้ผลไหมเราเห็นด้วยกับนโยบายนี้ไหม

ก็คิดว่าเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวด้วยไปในตัวครับ
ก็คิดว่าถ้าเป็นเดือนหน้าที่เรื่องฟรีวีซ่าเข้ามา

นอกจากนโยบายที่รัฐบาลกำลังจะทำและความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวที่ต้องเร่งสร้างขึ้นมาแล้ว
สิ่งสำคัญอีกอย่างก็คือต้องเร่งโปรโมทการท่องเที่ยวของประเทศให้ต่างชาติรู้จักมากขึ้น
เพื่อกรอบกู้การท่องเที่ยวของไทยให้ฟื้นคืนกลับมาให้ได้
เพราะการท่องเที่ยวถือว่าเป็นพระเอกสำคัญในการนำเงินเข้าสู่ประเทศมากที่สุด
นัทพลศิลาคำถ่ายภาพ ทัศนัยโคตรทอง ทีมข่าวเศรษฐกิจรายงาน
และล่าสุดนะครับท่านนายกเองก็ประกาศแล้วครับว่า
นโยบายฟรีวีซ่าจะเริ่มใช้ ยี่สิบห้า กันยายนนี้ไปถึงกุมภาพันธ์ปีหน้าครับ
แต่เราจะมาฟังชัดอีกครั้งหนึ่งกับเรื่องของนโยบายการสร้างเงินจากการท่องเที่ยวเข้าสู่ประเทศ
มาร่วมฟังวิสัยทัศน์ของท่านนายกเป็นที่แรกหลังรับตำแหน่งนะครับทางไทยรัฐทีวีของเรา
ก็ถึงเวลาครับในการจะมาพลิกอนาคตเพื่อประเทศไทยจากนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของประเทศ
ดำเนินรายการโดยคุณสรกลอดุญญานนท์ครับ
ในวันจันทร์ที่ สิบแปด กันยายนนี้เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไป
ชมสดได้ทางหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ของเราและทุกช่องทางออนไลน์ครับ
อย่าลืมนะครับเราจะเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับเวลาเก้านาฬิกากับทางไทยรัฐทีวีของเรา
และผมทัศนัยโค้ทองลาไปก่อนสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป